ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีหน่อยนะคะ
ตำรวจเขาตั้งด่านตรวจตามปกติ
แต่มันมีรถเก่งคันหนึ่งค่ะไม่ยอมเข้าด่าน
คือเอาง่ายเจอด่านปุ๊บชะลอรถแล้วเลี้ยวรถกลับเลย
มันก็มีพิรุษตำรวจเขาก็เลยไล่ล่าตามยุทธวิธีของเขา
ทีนี้ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่การไล่ไล่เดี๋ยวคุณผู้ชม
มันเกิดการยิงปะทะกันขึ้นกลางถนนเลยนะคะ

เนี่ยค่ะเขาก็พยายามแวบไฟ
แล้วก็พูดออกลำโพงบอกว่า
ฮอนด้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดจอดด้วยชิดซ้าย ก็ไม่จอดได้ยินเสียงเอี๊ยดไหม

ก็ไม่จอดคือยังพยายามหนีอยู่แล้วคุณผู้ชมดู

เลยเกิดเป็นการยิงต่อสู้กันขึ้นค่ะ

กไก่ลจุฬาเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ

แล้วก็มาเจอด่านตรวจ
ที่ตั้งอยู่ที่หน้าเทศบาลบ้านสร้างค่ะ

รถคันนี้ชะลอแล้วกลับรถเลย

และตำรวจคนที่ต่อสู้กับคนร้ายที่ยิงกันเนี่ยนะ
ก็คือสิบตำรวจโทกิติทัศนวลละออง
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ตำรวจโทกิติทัศน์เล่าบอกว่า
รถคันนี้เนี่ยมีพิรุษเพราะว่าไม่ยอมเข้าด่าน
พอเห็นรถคันนี้เลี้ยวรถกลับปุ๊บ
ตำรวจโทกิติทัศน์ก็เลยเรียกผู้บังคับบัญชา
แล้วก็คู่บัดดี้ให้ขึ้นรถติดตามทันที

แล้วก็ประกาศออกมาให้รถจอดชิดซ้าย
แต่นอกจากรถคันนี้จะไม่จอดแล้ว

ไปฟังสิบตำรวจโทกิติทัศน์เล่าให้ฟังหน่อย
ท่าทีเขาไม่ยอมจอดรถครับ
แล้วเขามีการชูปืนขึ้น
ชูปืนขึ้นมาขู่เขาเปิดฉากยิง ประมาณสองนัดครับ
แล้วผมก็ กับเพื่อนพยายามยิงไปที่ยาง
คนละนัดแล้วจากนั้นก็เขาก็รัวยิงแบบ นับจำนวนกระสุนไม่ได้

ชาวบ้านที่เห็นก็แจ้งตำรวจนะคะแล้วก็บอกว่าได้ยินเสียงคนตะโกน
คือคนร้ายคงตะโกนอะแบบขอให้ชาวบ้านช่วยเพราะตะโกนบอกว่าช่วยด้วย
ถูกตามไล่ยิงมาแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเลยอะ
เพราะว่าเสียงปืนมันดังสนั่นหลายนัดมากค่ะ
พอตรวจสอบรถคันนี้นะคุณผู้ชมเบาะนั่งด้านหลังคนขับมีคราบเลือดแห้งแล้ว
มีถุงเสื้อผ้าหลายถุงวางอยู่และถุงใส่เสื้อนั้นมีกลิ่นยาบ้าติดอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ส่วนเบาะด้านหน้ามีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอสองปลอก
ที่กระโปรงท้ายรถพบกระเป๋าข้างในมีกระสุนปืนเก้ามมยี่สิบเอ็ดนัด
มีทะเบียนรถหมายเลขหนึ่งกไก่ทสันฐานห้าหกศูนย์สี่กรุงเทพมหานครวางอยู่ด้วย
พอเอาทะเบียนนี้ไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นของนายจักราวุธเมืองวงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
มาหาตำรวจเลยนะมาที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดปราจีนบุรีแล้วบอกว่าอะไรรู้ไหม ครับ
รถคันนี้เนี่ยเอาไปจำนำที่ขอนแก่นตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว อ้าว
เป็นรถที่เขาเอาไปจำนำไว้ แล้วมีคนเอามาขับ
เออคือช่วงนั้นเขาบอกเศรษฐกิจมันไม่ดีคิดว่าเออเดี๋ยวพอมีเงินจะไปไปไปถอน
ไปถ่ายรถออกแหละก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้
ระยะหลังแอบเอกใจเหมือนกันนะเพราะอยู่มีใบสั่งส่งมาที่บ้าน
เอาไปฟังเสียงเขาหน่อย มีหมายไอ้จับความเร็วอะครับมาที่บ้าน ออกไปทางสระแก้วนู่นนะ ผมก็แบบ เอาไม่ใช่มันเอารถ คนคนที่เอารถเราไปเนี่ยที่เราจำนำไปด้วย

ทีเนี้ยประมาณเดือนสองเดือนมามันมีใบที่สองมาอีก นะครับ
แต่ว่าก็จำเบอร์ไม่ได้ว่าอยู่ไหน
ยังคิดไม่ออกตอนนั้นนะครับ
เนี่ยจนมา เกิดเรื่องนะครับจนมารู้ข่าวว่า
รถมาก่อเหตุมาก่อเหตุ
ทีนี้ทะเบียนที่ติดอยู่ที่รถนะตอนที่ยิงต่อสู้กับตำรวจคือ
ทะเบียนนี้ค่ะสี่กไก่ลจุฬาเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดใช่ไหม
ตำรวจก็เลยติดตามไปก็ปรากฏว่าเป็นทะเบียนรถของนายเสงบุญเกิด
เป็นชาวนครสวรรค์ค่ะเป็นทะเบียนของรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์
ตอนนี้ตำรวจกำลังประสานไปยังนายเสงอยู่นะคะ
เกี่ยวข้องกับคนร้ายหรือเปล่า ทีนี้พอตรวจในรถค่ะ
มีเอกสารในกล่องอาวุธปืนที่อยู่ในฮอนด้าซีวิกอีกที
เป็นชื่อดาบตำรวจด้วยคุณ ดาบตำรวจระพีพัฒน์สพน.
เรือจังหวัดขอนแก่นโอ้โหโยงไปอีกสามคนแล้วนะ
แต่นี่อยู่ขอนแก่นไง อยู่ขอนแก่นสอบถามดูซิว่า
เกิดอะไรขึ้นดาบตำรวจรพิพัฒน์บอกว่าเขาซื้ออาวุธทางออนไลน์กระบอกละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
และขายออนไลน์ต่อให้นายภูมิพัฒน์ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท
และนายภูมิพัฒน์ก็ขายต่อให้นายสงกรานอีก ยาวไปหลายทอดมาก
ล่าสุดตำรวจก็เลยต้องเชิญดาบตำรวจระพีพัฒน์และนายภูมิพัฒน์มาสอบปากคำ
ก็พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วเหลือนายสงกรานมือสุดท้ายที่รับไปเนี่ยนะคะ
ยังไม่สามารถติดต่อได้เลยไม่รู้ว่ารับไปใช้เองหรือขายต่ออีกหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนปราจีนบุรีทราบตัวคนร้ายแล้วนะคะ
รถเก๋งมีมากันทั้งหมดสามคนรู้ชื่อสองคนแล้ว
เป็นคนพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงค่ะตอนนี้กำลังสอบสวนพยานเพื่อขออนุมัติ
หมายจับจากศาลจังหวัดปราจีนบุรีอยู่